ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมครับนะฮะ
ผู้ชายหลายคนเขาก็นั่งคุยกันมีเพื่อนมีรุ่นน้องคุยกัน
ค่ะเพื่อขอซื้อเขาวัวเขาควายอืมน้ำระหว่างที่ไปเอาเขาวัวเขาควายมาให้ดู
มีรุ่นน้องคนหนึ่งควักปืนขึ้นมาเหมือนจะเอามาให้ดูเล่น
สักพักหนึ่งอ้างว่าทำปืนลั่นใส่ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตขาดที่แล้วตัวเองก็หลบหนีไป
แต่ครอบครัวเชื่อเหลือเกินว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ปืนลั่น
แต่มันจงใจยิงให้ตายเพราะก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยมีปัญหากับผู้ใหญ่บ้าน
และลูกชายของผู้ใหญ่บ้านก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นชนวนของการก่อเหตุในครั้งนี้

นี่คือสภาพศพนายสิทธิชัยแป้นจันทร์ถูกยิงเสียชีวิตภายในบ้านไม้ยกสูง
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลแพงเซาอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ภายในบ้านพบชิ้นส่วนปลอกกระสุนปืนลูกซองจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
นายสุรเชษฐ์คล้ายนรังสีเพื่อนผู้ตายเล่าว่าก่อนเกิดเหตุมาหาผู้ตายที่บ้าน
ถามหาคนต้องการซื้อเขาวัว ก่อนกลับไปนำเขาวัวที่บ้านมาให้ดู
จากนั้นผู้ตายโทรศัพท์มือถือเรียกเพื่อนรุ่นน้องที่ต้องการซื้อเขาวัวมานั่งดูที่บ้าน
ก่อนเพื่อนรุ่นน้องจะหยิบปืนขึ้นมาโชว์ระหว่างทั้งคู่นั่งดูปืนอยู่นั้น
ไม่นานเสียงลั่นไกลปืนดังขึ้นใส่ผู้ตายหลังสิ้นเสียงปืน
เพื่อนรุ่นน้องขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ไม่ทราบว่าผมไม่รู้จักเลยเพิ่งเห็นหน้าตอนนั้นครั้งแรก ไม่ได้ไม่ได้คุยว่าจะตกลงราคาตกลงเขามันมีเรื่องปืนอะไรขึ้นมาก่อนทีนี้มาปิดตรงนั้นไปเลย
นัดเดียวนัดเดียวดังเสียงเพลงมันก็ดังนะตอนนั้นก็เปิดเพลงดังเหมือนกัน ก็ ผมก็เข้าใจว่าปืนนั่นแหละครับลั่น นายณัฐกิจแป้นจันทร์พี่ชายผู้ตายเล่าว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเขากับแม่นอนอยู่ในบ้าน
ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไรประกอบกับน้องชายเปิดเพลงเสียงดังเพื่อสังสรรค์กับเพื่อน
กระทั่งผู้ตายวิ่งออกมาบอกว่าน้องชายถูกยิงจนเสียชีวิตคาบ้าน
พี่ชายรีบออกไปดูพบศพน้องชายนอนเสียชีวิตจมกองเลือดแล้ว
พี่ชายผู้ตายเชื่อว่าไม่ใช่การทำปืนลั่นใส่แต่เป็นการจ่อยิงจนเสียชีวิต
ในเหตุการณ์ครั้งนี้ ผมว่าไม่ใช่เหตุการณ์ทำปืนลั่น
เนื่องจากว่า มือของน้อง ด้านซ้ายมือเนี่ยโดนกระสุนไปสามนัด
มือหักแล้วก็กระสุนยังจะ แทงเข้าลำตัว
ลุเข้าลำตัวทะลุออกไปข้างแต่ว่ายิงหนึ่งนัดคือแต่ว่ามันจะแตก
เขาเรียกมันกระสุนแตกหัวอ่าใช่แตกเป็นเก้าเก้านัดใช่เป็นปืนลูกซอง
ดูจากพฤติกรรมดูจากสภาพศพอย่างนี้ มันมันอุกอาจแล้วก็คือเหมือนกับโดนจ่อจ่อยิง
อีกทั้งเมื่อห้าเดือนก่อนผู้ตายมีปัญหากับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าและลูกชาย
จนถึงขั้นลูกชายผู้ใหญ่บ้านถือมีดพระบุกมาขู่จะทำร้ายร่างกาย
และกลางดึกในคืนเดียวกัน พบชายวัยรุ่นสองคนขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายเข้ามาหาผู้ตาย
อ้างว่าจะเคลียร์ปัญหาแต่กลับพกมีดมาด้วย
ทางครอบครัวอยากให้ตำรวจเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ตอนแต่ตอนแรกกัน น้องชายบอกว่าเขาเอามีดเอาอะไรมามาขู่ขึ้นไปบนบ้านของน้องชาย
แล้วทีนี้ พอน้องชายตามไปที่บ้านคนที่มาพูดคุยก็เอามีดพกมาข้างหลัง
แล้วน้องชายก็เอามือไปคว้าบอกมึงพกมีดมาทำไม
แล้วก็พี่บอกว่าแล้วมาทำไมตอนกลางคืนกัน

พี่บอกว่าถ้าจะมาเคลียร์กันทำไมต้องพกมีดมา

อย่างไรก็ตามตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
เร่งสอบปากคำพยานแวดล้อม

เพื่อติดตามมือปืนมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
สรัญพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน